ช่วงแรกก็พบกันเบื้องต้นก่อนนะฮะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะได้คุยกันในเรื่องของวิกฤตของคนกรุงเทพนะครับ
มาตอนเช้าคิดว่าโอ้โหหมอก
คิดว่าจะเย็นค่ะมองไปนอกหน้าต่างโอ้โหหมอกเต็มเลย
เปิดหน้าต่างมาเอ๊ะไม่เห็นจะเย็น
มันเป็นควันพิษ มันเป็นฝุ่นละอองนะที่เป็นมลพิษ ใช่
แต่ว่าท่านเจอแบบไหนอย่างไรกันบ้างบอกกับเราหน่อยนะครับ
หรือว่าอยู่ในพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพถ้าเจอลักษณะแบบนี้ก็ลองบอกเราหน่อย
ได้รับคำเตือนกันมาแหละวันนี้เห็นหลายคนก็คือจะใส่หน้ากาก
นามัยคือก็มีคำเตือนมาว่าหลีกเลี่ยงนะการไปอยู่ในพื้นที่ที่มี
การจราจรคับข้างพื้นที่แบบด้านนอกอะไรแบบเนี้ยเพราะจะมี
ควันคล้ายลักษณะแบบนี้เยอะ บางคนออกกำลังกายตอนเช้าเช้า
ใช่ วันนี้สูดไปเต็มเต็มรักเลยอะ คือโอ้โห ใช่มี นึกว่าอากาศดี
หมอกด้วย อืมโอ้โหมาดูข่าวตายแล้วควันพิษทั้งนั้นเลยนะครับ ช่วงเช้า เต็มเลย
ที่ผ่านมาในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลครับโดยเฉพาะจุดที่
เป็นเมืองใหญ่นะฮะมีหมอกปกคลุมหลายพื้นที่ ทีนี้พอชัดเจนว่า
เป็นเรื่องของหมอกควันพิษเนี่ยนะไม่ใช่หมอกธรรมชาติเนี่ยนะครับ
คนกรุงก็กังวลใจกันอย่างมากเลยฮะณขณะนี้ทีมข่าวของไทย
รัฐทีวีไปตรวจสอบนะครับพบว่าหมอกที่หนาทึบเกิดขึ้นช่วง
เช้าเช้าวันนี้บางพื้นที่เนี่ยมองแทบไม่เห็นทาง ปรากฏการ
ที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่า ฟ้าหลัวชื้น หรืออากาศจมตัว เนื่อง
มาจากเมื่อวานนี้ช่วงสายสายนะครับมีลมทะเลทางฝั่งอ่าวไทย
เอาความชื้นแล้วก็ฝุ่นเกลือเข้ามากองในพื้นที่ของ
กับกรุงเทพเนี่ยเป็นพื้นที่แอ่งกระทะ ประกอบกับทางตอนบนของไทย
มีกระแสลมเย็นระดับบนพัดปกคลุมน่านฟ้าของไทย
ก็เหมือนกับเป็นฝาหม้อ มากดอากาศให้จมลง
ทำให้อากาศเต็มไปด้วยฝุ่นละอองหมอกฝุ่นเกลือ
ลพิษจากถ้อยเสียรถยนต์ในกรุงเทพก็มี
ทั้งหมดเนี่ยมันปนกันอยู่แล้วมันลอยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศไม่ได้นะ
วกกับช่วงดึกเมื่อคืนที่ผ่านมามีการควบแน่น จนเกิดความชื้น
มันก็เลยกลายเป็นหมอกควันหนาทึบเมื่อช่วงเช้า
แต่ไม่ใช่หมอกควันแบบอากาศบริสุทธิ์
ท้องฟ้าก็ขมุกขมัวไปหมดเลยตั้งแต่เช้ายันกลางวันวันนี้นะครับ
ปรากฏการณ์นี้จะอยู่กับคนกรุงเทพไปถึงพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
แล้วพรุ่งนี้จะเห็นชัดมากช่วงเช้ามืดและช่วงก่อนค่ำ
หลังจากนั้นวันอาทิตย์มวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมา
แล้วจะมากดอากาศให้อ่อนตัวลงฟ้าจะปลอดโปร่งขึ้น
ในโลกโซเชียลเองวันนี้มีการถ่ายคลิปบรรยากาศช่วงเช้า
แล้วก็ไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ค ข่าวสารจราจรสวพเก้าหนึ่ง
เจ้าของคลิปที่ชื่อว่าคุณหญิงอะค่ะ
ถ่ายมาจากโรงเรียนวัดราชโกษาเขตลาดกระบัง

ถ้าไม่บอกว่าลากระบังนึกว่าอยู่เชียงใหม่

จริงโอ้โหควันขนาดนี้นะ

นี่เพิ่งตื่นเหรอ เพิ่งตื่นก็ควันนะ

ทันดูทันเห็นควันก็เอ๊ะตกใจเหมือนกันเอ๊ะสายแล้วทำไมยังมีหมอก

คือท้องฟ้ามีหมอกแบบนี้เลยอะค่ะ

ที่กรุงเทพที่มีควันลักษณะคล้ายๆหมอกแบบนี้
เขาก็เตือนกันในโลกโซเชียลไงโพสต์คลิปโพสต์ภาพแล้วก็เตือนกันว่า
นี่ไม่ใช่หมอกจางและควันนี่คือควันพิษ ครับ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานค
ก็บอกว่าสำหรับสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนในพื้นที่กรุงเทพ
ซึ่งกรมควบคุมมลพิษรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
ตรวจพบเจ็ดเขตที่มีค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานที่กำหนด
ให้ไม่เกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่เกินเนี่ยนะคะ
ก็คือเขตบางขุนเทียนบริเวณริมถนนกาญจนาพิเศษ
เขตบางนาแขวงบางนา เขตบางกะปิแขวงคลองจั่น
เขตดินแดงแขวงดินแดง เขตธนบุรีบริเวณริมถนนอินทรพิทักษ์
เขตวังทองหลางบริเวณริมถนนลาดพร้าว
เขตดินแดงบริเวณริมถนนดินแดงค่ะ
ก็ยอมรับด้วยนะคะว่าเกิดปัญหานี้จริง
ผู้ว่ากรทมยอมรับเลยแล้วก็บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
เกิดจากโครงการก่อสร้างระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ อืม
การปรับปรุงถนน การก่อสร้างคอนโดมิเนียมที่พักอาศัย
ในบางช่วงเวลาอันนี้คือสาเหตุที่ทำให้มีควัน
พิษยิ่งเยอะค่ะ เรากำลังก่อสร้างหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงเวลานี้ด้วยนะ ทางกทมนะครับตอนนี้ได้แก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับโดยทางผู้ว่ากทมให้ห้าสิบเขตไปล้างทำความสะอาดถนนไปฉีดพ่นละอองน้ำ ใช่ค่ะ

อย่างเช่นแถวใต้สถานีรถไฟฟ้าจุดที่สร้างรถไฟฟ้า
แล้วก็ขอให้มาใช้เรื่องของขนส่งมวลชนให้มากขึ้น
จะได้ลดการใช้รถยนต์นะครับ
สำนักสิ่งแวดล้อมไปตรวจวัดค่ามลพิษในพื้นที่ต่าง
แล้วจะแจ้งให้กับเขตต่างๆทราบสถานการณ์จะได้แก้ปัญหานะครับ
ส่วนท่านที่จำเป็นต้องออกไปสัญจรนอกพื้นที่นอกอาคารนอกบ้าน
สวมหน้ากากอนามัยถ้าเห็นว่าฝุ่นควันพิษเยอะนะฮะ
หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งก่อนนะครับ

กรมควบคุมมลพิษระบุว่าช่วงนี้สภาพอากาศปิด
คนกรุงเทพจะเจอกับสภาวะอากาศแบบนี้ไปอีกหนึ่งถึงสองวัน
เสาร์อาทิตย์นี้ด้วยท่านก็ให้ลูกหลานอยู่บ้านก่อน

หน้ากากอนามัยป้องกันเอาไว้ถ้ามีความจำเป็นต้องออก
ถูกต้องครับ คุณเขมสอนก็สบายอยู่แล้ว นะคะ
ก็ตื่นสาย ตื่นสายก็มีควันก็ยังมียังทันเห็นอยู่